คุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมขับรถผ่านไปแถวถนนราชพฤกษ

เจ้าของร้านเขามีการสร้างเรื่องราวให้หมีตุ๊กตามีตัวนี้

แล้วก็เป็นการสร้างความจดจำกับผู้ที่ผ่านไปผ่านมา
ทุกวันนี้ก็มีลูกค้าแวะเวียนไปชิมรสชาติของอาหาร

ติดตามจากบรรยายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ชอบสอหาของอร่อยเป็นชีวิตจิตใจ
ผมอยากเปลี่ยนโรงงานผลิตตุ๊กตามี

ให้กลายเป็นร้านอาหารครับ
การสร้างเรื่องราวให้เจ้าหมีวิลลี่มีชีวิตเสมือนจริง
และผูกโยงเรื่องราวสู่ร้านอาหาร คือกลยุทธ์ที่เจ้าของร้านวิลล่าเดอะแบร์
ใช้สื่อสารกับลูกค้าเพื่อให้ทุกคนที่มารับประทานอาหารได้อินกับเรื่องราว
จนกลายเป็นมื้อพิเศษที่อร่อยกว่าเดิมค่ะ
เรายังยังไม่เคยเห็นร้านอาหารในไทยทำลักษณะนี้นะฮะ
เรารู้สึกว่าเราเราอยากใส่ตัวตัวตนของมาสคอตอยากให้เขามีชีวิตจริงๆอะไรเงี้ย
คือเขาเขาอยากมาดูมากกว่าว่าความเป็นโรงงานหมีของเราเนี่ยมันคืออะไร
วิลลี่คืออะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าจากการจากการที่เราลงโซเชียล
หรือว่าเราออกโซเชียลบ่อยๆเนี่ยแล้วเล่าเรื่องบ่อยๆเนี่ยลูกค้าจำจำบิลลี่ได้
ภาพที่ศิวกรสร้างให้ทุกคนจดจำหมีวิลลี่ก็คือ
เป็นหมีอ้วนกลมตัวสีดำที่สุดแสนใจดี
ซุกซ่อนอยู่ตามมุมต่างของร้าน
ทั้งโซนหน้าต่าง ฝาผนัง บนกระดาษทิชชู่
อะอะเห็นนะจ๊ะมาหลบอยู่ที่แผ่นรองจาน
สังเกตดีๆหมีวิลลี่ไม่มีแขนนะคะ เพราะรอไออุ่นจากผู้คนที่จะเข้ามาสวมกอดนั่นเอง
เพื่อให้ลูกค้าได้ซึมซับกับบรรยากาศ และเข้าถึงเรื่องราวของเจ้าตุ๊กตาหมีวิลลี่ให้มากยิ่งขึ้น
ทางร้านจึงตกแต่งห้องอาหารให้เป็นเสมือนโรงงานผลิตตุ๊กตาหมีจริงๆค่ะ
การตกแต่งเก๋ไก๋ต้องยกนิ้วให้ในความ create ค่ะ โซนตัดเย็บตกแต่งด้วยหลอดด้ายขนาดใหญ่บนเพดาน
โซนกระดุมสื่อถึงการตกแต่งตุ๊กตาหมี ฟันเฟืองบนเพดานนี้คือโซนลำเลียงตุ๊กตาหมีที่ตัดเย็บเรียบร้อยแล้ว
ไปยังโซนจัดแสดงโชว์ตุ๊กตามีสีดำสุดน่ารักมุมโปรดของลูกค้าค่ะ
จากการตกแต่งผ่านแนวคิดโรงงานตุ๊กตามีจะดึงดูดให้ทุกคนแวะเวียนมาแล้ว
รสชาติของอาหารก็เลิศรสด้วยค่ะโดยเฉพาะซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิว
เนื้อนุ่มไม่ติดกระดูกถือเป็นซิกเนเจอร์ของร้านที่ใครมาก็ต้องสั่ง
ต่อด้วยกุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ หืม น่ากินมากค่ะ
สปาเกตตี้ล็อบสเตอร์ผัดกระเทียมพริกแห้งโรยด้วยใบกระเพราทอด
เมนูรักสุขภาพต้องยกให้สลัดทูน่าย่างงาญี่ปุ่น และสลัดปูนิ่มทอดกรอบ
ชิมแล้วอร่อยแบบหยุดไม่ได้วางช้อนไม่ลงเลยล่ะค่ะ

ทางร้านก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษเอาใจลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพอีกด้วยค่ะ

ก็ใช้บัตรเครดิตนะครับเรามีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ กันยาครับ ปี ห้าเก้า
มื้อนี้ฟินไปกับอาหารอร่อยในบรรยากาศน่ารักน่ารัก
ที่ห้อมล้อมไปด้วยตุ๊กตาหมีดำตัวเล็กตัวใหญ่
ใครผ่านไปย่านถนนราชพฤกษ์อย่าลืมแวะไปทักทายหมีวิลลี่นะคะ
จะคอยต้อนรับทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเช้าถึงเที่ยงคืน
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน